ที่สุราธานีทุเรียนเทกระจาด

คือรถบรรทุกทุเรียนเกิดอุบัติเหตุคือยางระเบิด

ทุเรียนหมอนทองนี่เกลือนถนนกระจายแบบนี้ค่ะ
แล้วที่เห็นคนเข้าไปช่วยกันเตะช่วยกันจับช่วยกันหยิบเนี่ยนะ
คือเขาต้องการเคลียร์พื้นที่ ถนน Fino
นี่เป็นเหตุการณ์ที่พลเมืองดีเขาก็ช่วยกันนะคะ
ทุเรียนที่มันกระจายเกลื่อนถนน
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนเพชรกะเสม
ช่วงอำเภอบ้านนาเดิมที่จังหวัดสุราธานีเมื่อวานนี้นะคะ
รถบรรทุกทุเรียนยางระเบิดค่ะคุณผู้ชม

แล้วทุเรียนที่บรรทุกมาเต็มคันรถเนี่ย

จนรถแถวนั้นนี่สัญจรไปมาไม่ได้เลยนะคะ
พลเมืองดีก็ต้องช่วยกันค่ะลงไปเก็บทุเรียน
บางคนก็หยิบแล้วก็โยนข้างทาง
นี่บางคนต้องเอาเป็นกระดาษรังเนี่ย
มาแล้วก็เขียไปข้างทาง

ตำบางคนก็ใช้เท้าเตะเนี่ยนะคะ
คือจะได้เปิดทางให้กับรถผ่านไปได้
คือเพจคนใต้ใจเต็มก็เอาคลิปนี้มาโพสต์

เพราะว่าเข้าใจวัตถุประสงค์ที่จะทำ
ก็คือต้องการทำให้ถนนมันโล่งให้เร็วที่สุด
ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องนะคะ

ถ้าเกิดเก็บไปเจ้าของไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้ผิดฐานลักทรัพย์นะคะ